จากรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมนะคะ
ต่อกันที่รางวัลนักแสดงนำชาย

ในเวทีสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า นี้กันบ้าง

และที่สำคัญใครที่มีภาษีเหนือกว่ากัน
วันนี้พาเรทบันเทิงได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ให้ผมทำยังไงอะ
เปิดโผล่ห้ารายชื่อที่ขับเคี่ยว
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม

มีผลงานจอเงินออกสู่สายตามาบ้าง
แต่ถูกกล่าวขานมากขึ้นเมื่อมารับบทเอก

พ่อคนที่สองที่ต้องเลี้ยงดูน้องชาย

ที่ถูกกำหนดชะตาชีวิตมาแล้ว
โดยชนชั้นบนที่มีทั้งฐานะและอำนาจ
ทั้งยังถ่ายทอดแง่มุมอ่อนโยน

ฉันพี่น้องได้อย่างละเมียดละมัย

น้องชายในวัยหนุ่มจากหนังฟอร์มเล็ก

เขายังถูกเสนอชื่อเข้าชิงนักแสดง

และพึ่งอดีตคนรักในวัยเรียน

หน้าใหม่มาแรงทิติมหาโยธารักษ์
ตุนรางวัล นักแสดงแห่งปีไว้แล้วหนึ่งรางวัล แค่แก ยิ้มอะก็น่ารัก จะแย่อยู่แล้ว
ส่วนสุพรรณหงษ์ปีนี้บทบาทของป๋อง
หนุ่มไร้ตัวตนในโรงเรียนที่ขาดความมั่นใจ
แต่ทำให้ผู้ชมยิ้มหัวเราะ

จะพิชิตใจคณะกรรมการหรือไม่
เป็นสิ่งที่ต้องรอติดตามค่ะ

เช่นเดียวกับอัธพันธ์ภูลสวัสดิ์

ว่าเขาสามารถถ่ายทอดบทของเด็กมีปัญหา

ไม่ว่าจะเป็นสายตาท่าทาง
คำพูดสื่อความเหงาและการโหยหาความรัก
ทั้งยังแบกหนังทั้งเรื่องไว้ได้อยู่หมัด จะเอาใครไป อยู่ด้วย
และก่อน ที่กันอรรถพันธ์จะมารับ บทนำก็จะบังคนนั้นเอาไว้จนกว่าคนคนนั้นน่ะ
เขาเคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล
นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมแทบทุกสถาบัน
จากหนังเรื่องเฉือนในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสองมาแล้วเราจะ ได้อยู่ด้วย กันนะเว้ย
หืมวันนี้คุณโคตรจะไม่นอนเลยอะ

ที่พิสูจน์ให้คนดูเห็นศักยภาพการแสดง

ที่ทำให้เชื่อได้ว่าเป็นฟรีแลนซ์
ผู้ไม่เคยอ่อนข้อให้กับงานจริง
แถมยังเป็นนุ่มติสที่ไม่ค่อยได้จีบหญิงมาก่อน
อีกทั้งตอนนี้เขาก็มีสองรางวัลการันตี
จากสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย
ฝากรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม

วรรณฑรเปานินใหม่แกะกล่องด้านการแสดง
ถ่ายทอดได้ดีกับการแสดงอารมณ์

ในหนังผีระทึกขวัญ อาปัต ก็คนที่ ทำบัตรแห

และโหยหาความรัก ความตื่นเต้น คืนนี้เราไปหาฝ้ายได้ไหมอะ
จนนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ต้องห้าม

นายต้องมีความรู้สึกแบบ
เหมือนรู้สึกดีๆกับใครสักคนแล้วก็

ยังคงอยู่กับบทเด็กสาวที่แอบรักรุ่นพี่
แม้ว่า สองห้าสามแปด เอาเธอมาจีบ
จะเป็นหนังเรื่องที่ สาม แล้วก็ตามกับบทบาทนี้

เธอสามารถเพิ่มเติมเอกลักษณ์ให้กับตัวละครได้อย่างอยู่มือ

ที่แอบรักรุ่นพี่ของแต่ละเรื่องได้อย่างเด็ดขาด
ที่แน่ปีนี้เธอมีรางวัลการแสดงแห่งปี
จากไบโอสโคปติดไม้ติดมือไว้แล้วด้วยค่ะ
สุทัศตาอุดมศิลป์พิสูจน์ฝีมือการแสดงอีกครั้ง
กับบทเด็กสาวที่มีหลากบุคลิกแสดงหลายอารมณ์
ลึกลับหวาดกลัวเสียใจสดใส
บทสาวไร้ตัวตนจากเมไหนไฟแรงเฟอร์
จะทำให้เธอคว้ารางวัลสูงสุดแห่งการแสดง
หลังเคยประสบความสำเร็จมาแล้วเมื่อปี สองพันห้า
รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม
บนเวทีสุพรรณหงษ์ได้อีกครั้งหรือไม่
ต้องส่งกำลังใจให้เธอกันค่ะ

วาดมาแล้วทุกเวทีสำหรับรางวัลแสดงภาพยนตร์ในปีที่ผ่านมา

ดาวิกาโฮเน่คือเต็งหามสำหรับเวทีสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า
เจอกันเดือนหน้า หวังว่าจะดีขึ้นนะ
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ